ของพวกเราค่ะ เชฟ ค่ะได้ วัตถุดิบแล้วค่ะ อืมหวาน มาก ครับผมโอ้
ไม่ได้ลองชิมอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ชิมเลยเหรอเอ้ยเปื้อนนิดนึง อะไรนะคะเฮ เคี้ยวเคี้ยวให้เสร็จก่อนเคี้ยวให้เสร็จก่อนสดสดจากต้นเลยค่ะอันนี้ ไม่แล้วดูแล้วก็รู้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

พี่พี่อ่าคุณพี่ฮะ สวัสดีครับ พี่ปุ๋ยฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอะไรคะ คุณ ทำอาหารเก่งหรือเปล่าคะ อ่าเดี๋ยวให้เชฟอธิบายดีกว่า ปุ๋ยค่ะ พอได้ค่ะ พอได้
เชฟเริ่มอธิบาย ค่ะ โอ เคสับกระเทียมสับผักชีทั้งรากทั้งใบทั้งต้น
อืม จากนั้นเอาเนื้อวัว เฉพาะตัวส่วนมันสับให้เป็นชิ้นเล็ก ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปผสมกับเนื้อบดที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วปรุงรสด้วยน้ำมันงาและน้ำมันหอย
อืม จากนั้นม้วนกับใบโอบะของเราก็คือเอาใบโอบะมาหนึ่งแผ่นค่ะ
ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเนื่องจากใบโอบะมันใบไม่ค่อยใหญ่
เราต้องใช้สองใบม้วนเสร็จปุ๊บเอาอีกใบหนึ่งมาห่อแล้วเสร็จแล้วก็ม้วนอีกทีหนึ่ง
แล้วเสร็จแล้วก็เสียบไม้ ให้ได้สาม ประมาณเอ่ออย่างน้อยสามจะสามสามไม้ ค่ะ
แล้วก็เอาไปย่าง ใช่ครับ เอาไปย่างในกระทะจนสุก ไม้ละชิ้นใช่ไหมเชฟ โอเค
ค่ะ นะครับโดยใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ไอตัวเนื้อที่เราเสียบไม้ไว้แล้ว ค่ะ ค่ะ
พอมันสุกปุ๊บ เราก็เอาออกมาพักเอาไว้ ทำซอสโดยการที่เจียวกระเทียม ค่ะ
แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปด้วย พอผัดให้หอมใส่มัลเบอรี่ใส่น้ำ ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็พริกขี้หนู แต่งจานด้วยใบ rocket
แล้วก็แต่งแต่งจานอย่างที่เป็นตัวอย่างให้ดูตรงนี้
เอาแบบประมาณอย่างนั้น เออ แล้วซอสอะคะมันไปตอนไหนอะ
ลาดลงไป ข้างบน ใช่ ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อลาด ลาดทับไปเลย โอเค
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมฮะ ค่ะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเราเริ่มเลยครับ มากน้อยนี้แล้วแต่เลยนะฮะ ไม่ มา
เราจะใช้แค่สามชิ้นอย่างต่ำนะครับ นี่ฝั่งนี้เขาเอาหมดค่ะเขาบอกหอ
เนี่ยค่ะใส่กระเทียมเยอะเข้าใจไปเองว่ามันจะดีนะคะ
นี่ฝั่งนี้เขาหมักเนื้ออยู่นะคะ คือพี่ปุ๋ยเขาแบบว่าอ่อนโยนจังเลยเนาะ เออ
ค่อยๆไงค่อย แล้วฝั่งนี้ล่ะ นี่โอ้โหโกรธอะไรน้องปะเนี่ย
ขณะนี้เวลาผ่านไปแล้วสามนาทีนะฮะ นิ้วไม่เอานิ้วเก็บไว้
อุ้ยฝั่งนี้เขาแบบหั่นสองสอง มีดอะ พระ เฮ้ยสองมีด
ถามว่าเวลามีเหลือไหมเหลืออีกแค่สิบเอ็ดนาที สิบเอ็ดนาทีเท่านั้น โอ้
จะรีบไปไหนเนี่ย อันนี้เขาหมักกับเขียงนะ พี่ปุ๋ยถ้าเราสามารถนำไปได้ก่อน
เราไม่ต้องต่อให้เขาเลย พี่ไม่ต้องหันมายิ้มแล้วก็แบบ
น้องเขาดีไหมนะอะไรอย่างงี้ไม่ต้อง พี่ปุ๋ยคือถ้าเราไม่ถามชื่อเขาตั้งแต่แรก
เราจะไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะพี่ปุ๋ยโอเคไหมคะ?
ตอนนี้ สิบเอ็ด นาทีแล้วแต่ทันไหมเนี่ยพี่ปุ๋ยผัดกระเทียมและก็ไหม้แล้ว
ไม่แล้วค่ะ พอๆกันแล้วเพราะว่าทางนู้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน
สิบสี่นาทีสิบวินาทีครับ อุ้ยห้าสิบวิทำซอสจะได้เหรอคะ?
สิบสี่นาทีสามสิบวินาทีนะฮะคุณทั้งสองคนฮะ
เราเหลือเวลาอีกแค่สามสิบวินาทีนะครับ อุ้ยเร็วๆค่ะเอาใจช่วย
สิบสี่นาทีห้าสิบวินาทีครับ พี่ต้องใส่แล้วพี่ต้องใส่ห้า มาค่ะ
สี่ สามพี่ต้องใส่แล้วสอง หนึ่ง หยุดค่ะ
โอเค มาก็ถึงเวลาชิมแล้วนะฮะ และเราก็มีคณะกรรมการ ห้า ท่าน
จากชุมชนวัดสอนดีศรีเจริญครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก็จะต้องให้กรรมการทั้งห้าท่านนะฮะชิมอาหารทั้งสองจาน
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญชิมเลยครับ เชิญค่ะ
ก็สีแดงนะครับและสีน้ำเงินนะฮะจานที่สอง
ชมนะครับ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ยกเลยครับ
เฮ้ย ถือว่าแพ้แบบไม่น่าเกลียด เออ
เพราะฉะนั้นคะแนนออกมาแบบนี้เท่ากับสีแดงเป็นผู้ชนะค่ะ

แล้วเราก็ไปแล้วเสร็จแล้ว ก็ทางนี้ ก็ต้องให้เก็บของแล้วก็กลับบ้านเองเราก็พักผ่อนไง
พี่พิมคะแพ้เก็บของล้าง
อยาก กินก็กิน ให้หมดได้เลยไม่เป็นไรแต่ว่าเก็บนะคะ ได้ ค่ะ

เนี่ย โอ้โห
พี่ค่ะ พี่ไปอยู่ตรงนู้นเลย

ถ้าเดินกลับเองอะ เมื่อไหร่ถึง เอานะ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมกันไปก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามเราได้นะคะ
ทุกวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ส่วนวันนี้นะคะ เดียแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษพี่ฟิล์มบงกฎเราสองคน
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เอาไว้ยืนยืนยืนอยู่ตรงนี้

ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนคุณฟิล์มจริง ๆ เลยล่ะครับ
สำหรับผลการแข่งขันที่ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแบบฉิวเฉียด
อุตส่าห์ทำดีมาทั้งวัน สุดท้ายก็ต้องมาตายเอาในตอนจบ

ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะครับเนี่ย